จับตากลุ่มหนุนกลุ่มต้าน แต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
ดูความเคลื่อนไหวพระสงฆ์ไทย กับจอมขวัญเหลาเพชร ถามตรงหลวงปู่พุทธอิสระ
ไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด